ด้วยเหตุการณ์ที่เมื่อคืนเป็นเหตุการณ์ระทึกกันหน่อย
เหตุเพลิงไหม้อาคารสูงเพราะเป็นอาคารสูงถึงสามสิบเจ็ดชั้น
และคนที่เห็นภาพนะตกอกตกใจคุณ
คุณเห็นภาพนี้เมื่อคืนนี้คุณตกใจไหมฮะ
ตกใจสิคะยังคุยกับคุณสืบสกุลอยู่เลย

เราไม่รู้โครงสร้างอาคารเป็นยังไงแล้วมันจะถล่มมาไหม
เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งชุมชนเหมือนกัน
ใช่นะครับอยู่ตรงปากซอยวิภาวดีเก้านี่เองนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคืออาคารนี้สูงมาก สามสิบเจ็ด ชั้น
เราก็ต้องดูเรื่องของการดับเพลิง

คุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าสะเก็ดไฟมันตกลงมาข้างล่าง

สะเก็ดไฟจะไปตกอยู่ตรงจุดที่อันตราย

นี่คุณตอนที่ดูไลฟ์นะเห็นสะเก็ดไฟตกลงมาตลอดเลย
เพราะว่าชั้นที่ไฟไหม้คือมันสูงมากชั้นสามหกสามเจ็ดนะคะ นะฮะ
เห็นเหตุการณ์แบบนี้นะคุณคิดย้อนไปถึงปีหกศูนย์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลอนดอนอาคารเกรเทลทาวเวอร์นะครับ
ซึ่งอันนั้นก็แบบทำให้มีผู้เสียชีวิตเจ็ดสิบกว่าราย
พอเมื่อคืนได้รับทราบและเห็นภาพเหตุการณ์นี้คุณ
ลองย้อนไปปีหกสิบนะคุณคล้ายไหมฮะ
ภาพนี้อาคารที่เกิดขึ้นที่ที่ลอนดอนนะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนอันนี้แฟ้มภาพ
แต่ทีนี้หลายคนเห็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่เกิดขึ้นที่บ้านเรา
กลับมาที่บ้านเราหน่อย หลายคนบอกกลัว
กลัวว่าจะลุกลามเหมือนเหตุการณ์ที่ลอนดอนเมื่อปีหกสิบนะครับ
ของบริษัทสิงห์เอสเตจจำกัดมหาชน
อยู่ตรงถนนวิภาวดีรังสิตซอยเก้าแขวงจอมพลเขตจตุจักร
กรุงเทพมหานครเอาจริงแล้วอยู่ใกล้ไทยรัฐทีวีของเราเลย
นะครับและอย่างที่บอกไปอาคารดังกล่าว
เป็นอาคารสำนักงานสูง สามสิบเจ็ด ชั้นกำลังก่อสร้างนะครับ
มีการปรับพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ดาดฟ้าของอาคาร
ดาดฟ้าฝั่งซ้ายนะฮะเป็นพื้นที่ในการเก็บไม้จำนวนมาก
รวมถึงวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างโครงเหล็กที่ใช้ค้ำยัน
แล้วก็นั่งร้านที่ใช้ในการก่อสร้างซึ่งเป็นนั่งร้านไม้
แล้วก็มีแสลนด์คุม ปรากฏว่าเกิดเพลิงไหม้
ขึ้นที่ชั้น สามสิบหก แล้วก็ลุกลามขึ้นไปบริเวณชั้นดาดฟ้าชั้น สามสิบเจ็ด ของตัวอาคาร
และอย่างที่เห็นแล้วครับมีแสงเพลิงพวยพุ่งออกมาจำนวนมาก
สะเก็ดไฟปลิวตกลงมาตามถนนวิภาวดีรังสิตขาออก
แล้วก็อาคารใกล้เคียงซึ่งตรงนั้นมีตึกเยอะ
และข้างล่างก็เป็นอาคารบ้านเรือนด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องปิดการจราจรบริเวณวิภาวดีขาออก
ที่จะตัดไปทางสะพานควายเพื่อความปลอดภัย

เพราะมันใกล้ห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะควบคุมเพลิง
และรถกระเช้าดับเพลิงมาจากสถานีดับเพลิงคลองเตย
ซึ่งตรงนี้คุณเป็นรถกระเช้าที่สำคัญมากนะคุณนะ
เป็นรถกระเช้าที่มีความพิเศษชนิดหอน้ำ

อันนี้ใช้ในการดับเพลิงอาคารที่มีความสูงมากกว่า เก้าสิบ เมตร
หรือประมาณตึก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ชั้นขึ้นไป

มีความเปิดเผยออกมาว่าในกรุงเทพมนคร
มีรถดับเพลิงชนิดหอน้ำ
ที่ใช้ดับเพลิงอาคารสูง เก้าสิบ เมตรขึ้นไปอยู่ หก คัน
แต่ก็ถือว่าทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ใช่นะครับแล้วก็คันนี้จอดอยู่ที่สถานีดับเพลิงของคลองเตยเขา
แล้วก็ทีนี้ก็มาดับเพลิงตรงนี้คุณดูสิ
สะเก็ดไฟมันตกลงมาน่ากลัวมากนะครับ
และนี่ฮะปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้ทุกวิถีทาง
ในการที่จะดับไฟครั้งนี้ให้ได้นี่รถกระเช้าความสูงนะฮะ
แต่ทีนี้ปฏิบัติการที่สำคัญที่เราได้มีการพูดคุย
กับรองผู้มนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็คือนายธีรยุทธ์ภูมิพักษ์นะครับซึ่งมายืนคุมอยู่ตรงนี้
บอกว่าวิธีการในการดับเพลิงค่อนข้างยากลำบาก
จากอาคารนี้เป็นอาคารที่มีการก่อสร้าง
ไม่มีระบบน้ำที่สมบูรณ์ไม่มีแหล่งน้ำจากอาคาร
อาคารลักษณะแบบนี้มันจะเสี่ยงต่อการเกิดเพลิงไหม้ได้เป็นอย่างดีเลย
และอีกอย่างนะฮะวิธีการก็คือต้องให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคุณ
เอาถังดับเพลิงลำเลียงขึ้นไปข้างบน หนึ่งร้อยยี่สิบ ถัง
ด้วยกำลังพลของนักดับเพลิงสี่สิบนายแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไป
ถามว่าจริงเหตุเพลิงไหม้มันต้องตัดลิฟต์ไหมตัดไฟไหม
คือการไฟฟ้าเขาตัดไฟนะคุณนะแต่ทีนี้ได้มีการขอร้อง
ว่าขอให้ปล่อยกระแสไฟที่ลิฟต์ก่อสร้างตัวหนึ่ง
ในการขนของเพื่อจะลำเลียงนักดับเพลิง
แล้วก็ลำเลียงอุปกรณ์ขึ้นไปด้านบนนะครับ
ฟังเสียงเรื่องของวิธีการหน่อยฮะ เนื่องจากว่าภายในอาคารเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำนะครับ
อย่างที่ต้องจัดการนะครับทรัพย์สินก็เราสามารถป้องกันได้ เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่กระทบกับทรัพย์
ไม้ครับ ต้องรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานดำเนินการครับพิสูจน์หลักฐานดำเนินการอีกครั้งหนึ่ง

เมื่อคนคนงานเสร็จจากภารกิจแล้วเนี่ยกลับไป
หลังจากนั้นอีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมง
มันจะค่อยๆลุกลามขึ้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้
คือตอนที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สึกข่าวนะครับ
ที่รองภูมิในการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร
ให้สัมภาษณ์คือเพลิงมันเริ่มสงบแล้วนะคุณ

เหลือแต่ขั้นตอนการดับถ่านเพื่อไม่ให้เพลิงมันปะทุขึ้นมาอีกนะครับ

แม้จะใช้รถฉีดน้ำแบบหอดับแล้วนะฮะ
ซึ่งมีความสูงแต่ว่ามันเข้าไม่ถึงเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะรถไม่สามารถเทียบอาคารได้ ตรงนั้นเป็นตรอกซอกซอย
แล้วก็ด้านล่างมีสายไฟมีเสาไฟทำให้รถไม่สามารถเทียบประชิดตัวอาคารได้
ฉีดน้ำไม่ตรงทิศทางและฉีดน้ำไปไม่ถึง
คุณดูสิช่วงของการฉีดน้ำนะท่านรองบอกโหน้ำมันกระจายมาด้านหน้าหมดเลย
มันไม่ไปถึงจุดที่เป็นต้นเพลิงนะครับ
และอย่างที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่นี้เรื่องของการที่ช่างเนี่ยฮะ
มีการเชื่อมมีการออก และสะเก็ดไฟเนี่ยมันตกหล่นอยู่ในพื้นที่ที่ช่างทำงาน
และแม้ว่าช่างหรือว่าคนงานเสร็จภารกิจและกลับไปแล้วนะคุณ
แต่หลังจากนั้นอีก สองถึงสี่ ชั่วโมง
สะเก็ดไฟเหล่านี้มันจะจุดติดขึ้นมาเองได้
เพราะความร้อนสะสม
จึงมีการเตือนเลยนะครับอาคารก่อสร้างบ้านเรือนที่ต่อเติม
ต้องระวังเรื่องของการเชื่อมการออกต่างนะฮะ
เมื่อมีการเชื่อมต้องมีการเอาแผ่นเหล็กรองไว้
ป้องกันการจุดติดจากวัสดุที่เชื่อม

แต่ไอ้สะเก็ดนั้นมันไปตกค้าง
แล้วกว่ามันจะจุดติดตัวเองขึ้นมา สองถึงสี่ ชั่วโมง

นี่ก็เป็นความรู้ใหม่ที่รองภูมิในการ
สำนักป้องกันและบรรเทาสารภัยกรุงเทพมหานคร

ทีนี้ครับเมื่อเช้านี้ทีมข่าวของเรา
โดรนในการบินสำรวจ
บริเวณจุดที่เกิดเหตุของอาคารนี้คุณนี่
อย่างที่บอกไปว่าอาคารกำลังต่อเติม
เฉพาะชั้นบนนั่งร้านส่วนใหญ่ที่ยื่นออกมานอกอาคารเป็นไม้

ก็ตอนนี้ทุกอย่างปกติแล้ว
ก็จะเหลือเรื่องของการที่ต้องรอกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็
กรเข้ามาตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมถึงสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริง
แล้วก็เรื่องความแข็งแรงของโครงสร้างของอาคารนี้
แต่ว่าเมื่อคืนมีการเปิดเผยว่าโครงสร้างไม่ได้รับความกระทบกระเทือน
เพราะอย่างที่บอกไฟมันไหม้เฉพาะนั่งร้านที่เป็นไม้
แล้วก็ในส่วนของแสลนด์เนี่ยนะฮะแล้วก็อย่างแสลนด์เนี่ยคุณคือพอเกิดเพลิงไหม้เมื่อคืนเนี่ย
ที่เราเห็นสะเก็ดเพลิงเนี่ยที่มันตกไปข้างล่างเนี่ยมันเป็นสะเก็ดจากเพลิงที่ไหม้สแลน
นะฮะนี่ก็เป็นข้อมูลต่างที่น่าสนใจมากนะครับ
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ทำให้ทางกรุงเทพมหานครก็ต้องมีการถอดบทเรียน
เรื่องของการดับเพลิงอาคารที่สูงเกินกว่า เก้าสิบ เมตร หรือ สามสิบ ชั้นแบบนี้ด้วยนะ
เพราะว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีอาคารสูงแบบนี้อยู่เยอะอยู่แล้ว
ใช่นะครับแล้วก็ถ้าอย่างที่บอกไปว่าหากย้อนไปดูเหตุการณ์ที่อังกฤษนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไฟไหม้ อาคารที่สูงเกินกว่า สามสิบ เมตร เกินกว่า เก้าสิบ เก้าสิบ เมตร
สูงเกินกว่า สามสิบ ชั้น เกินกว่า เก้าสิบ เมตร
แล้วคุณเหตุการณ์ที่อังกฤษเนี่ยเพลิงมันลุกไหม้จากชั้นล่าง
ทำให้ลามขึ้นไปข้างบน นะฮะเห็นภาพแบบนี้แล้วน่ากลัวนะครับ ค่ะ
และอีกเหตุการณ์หนึ่งในบ้านเราหากจำกันได้
ก็เหตุการณ์ที่เพลิงไหม้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้กรุงเทพมหานครต้องปรับยุทธวิธี
ในการที่จะดับเพลิงในรูปแบบต่างด้วยนะครับ
เมื่อคืนก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สงบลงอย่างรวดเร็วพอสมควรนะฮะ
ตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มกว่าจนถึงประมาณเกือบตีหนึ่งนะครับ
เกือบชั่วโมงกว่านะฮะ ใช่ค่ะ